วันนี้เห็นบรรยากาศในรัฐสภาแล้วหลายคนก็บอกอืม
มือทางการเมืองแล้วลาออกจากพักแล้วแล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์
จันโอชาปัจจุบันนี้ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ถูกไหมคะ

วันนี้พลเอกประยุทธ์มีภารกิจนะคะ
ไปเป็นประธานในพิธีทำบุญและเปิดแพร่คลุมป้ายอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงบประมาณ

วันนี้นี่เขาตึงเครียดกันทั้งวันเลย
นี่ค่ะที่โถงชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงบประมาณที่ถนนพหลโยธินนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในพิธีทำบุญแล้วก็เปิดแพร่คลุมป้ายอาคารสำนักงานแห่งใหม่ค่ะ

พลเอกประยุทธ์ก็ยิ้มแย้มกล่าวแบบอารมณ์ดีทักทายเลยนะคะ
ทักทายอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคุณเดชาพิวัฒน์ณสงขลา
แล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคนปัจจุบันคุณเฉลิมพลเพ็ญสูตร
อิจฉานะขับรถผ่านทุกวันตึกสวย

นายกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ประกาศลาออกจากพักแล้วก็วางมือทางการเมืองเนี่ย

พยักหน้านะคะทีนี้ระหว่างทำพิธีสงฆ์อยู่ด้านในเนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องการวางแผนหลังประกาศวางมือทางการเมือง

ว่าจะวางมือทางการเมืองจริง
ส่วนการชุมนุมหน้ารัฐสภาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้ว
พอถามถึงประเด็นเรื่องการโหวตเลือกนายกคนต่อไป

ไม่เกี่ยวเพราะผมลาออกแล้ว
ไปแล้วคือประกาศไปแล้วก็ตามนั้นแหละ นายกวางวางแผนหลังจากมีนายกใหม่ยังไง พักผ่อนที่ไหนคะท่านนายกคือหลังจากวาง ที่ไหนอีก ค่อยบอกอีกทีจะไปพักผ่อน พักผ่อนจริงเหรอ ทำไม ครับจะจะจะ จะจะพักจริงไหมครับ จะพัก

ต่อใช่ไหมครับยังไม่เล่นเบื้องหลังต่อใช่ไหมครับ ท่านนายกห่วง
การชุมนุมหน้าสภายังไงไหมคะ